หลบหนีออกมาจากเรือนจำสว่างแดนดิน
อีกที่เหลือเนี่ยน่าจะมีคนที่บาดเจ็บด้วย

หลบหนีจากเรือนจำสว่างแดนดินอำเภอสว่างแดนดิน
จังหวัดสกลนครสักประมาณตีสองของช่วงวันแรงงาน
วันที่หนึ่งพฤษภาคมเนี่ยทั้งหมดเนี่ยผู้ต้องขังกลุ่มนี้เนี่ยอยู่
อยู่ระหว่างการกักตัวในห้องกักตัวชั่วคราวนะซึ่งต้อง
ด้วยนะครับล่าสุดช่วงเย็นของเมื่อวานเนี่ยนะฮะ
เจ้าหน้าที่ทีมไล่ล่าสามารถจับกลุ่มได้หนึ่งคือนายพานุพงศ์โคตรชมพูหรือว่า
ในทัศน์อายุยี่สิบสามปีหนึ่งในผู้ต้องขังที่หลบหนีนะฮะ
เขาไปเช่าห้องอยู่ในเทศบาลคำตะกล้านะฮะ

เนี่ยไปเช่าห้องอยู่หลบซ่อนตัวอยู่ก็ไปไม่รอดก็จับได้
จากนั้นนำกำลังพร้อมกับสุนัขดมกลิ่นเลยครับเดินไป
นะฮะในป่าดงอีแดงเนี่ยท้ายบ้านหนองแสง
ตำบลนาแต้อำเภอคำตะกล้าเนี่ยเพราะมีรายงานว่า
เป็นจุดหลบซ่อนตัวของผู้ต้องขังหลบหนีอีกสามคน
พอไปถึงอย่างภาพที่เห็นเลยก็กระจายกำลัง

เดินไปตามจุดต้องสงสัยก็มีหลักฐานหลายอย่าง
บ่งชี้ว่าตรงนี้มันเป็นจุดที่มีการซ่อนตัว

มันมีรอยเท้าอะไรแบบนี้นะครับ
แล้วก็มีถ้วยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
มีถุงขนมมีน้ำดื่มอะไรแบบนี้
มีกล่องยาสีฟันยาแก้ปวดยาแก้อักเสบผ้าพันแผล
เห็นว่ายาสีฟันถูกบีบใช้ไปเกือบหมดหลอด
เพราะว่าผู้ต้องขังเป็นแผลผู้พองด้วย
ถูกต้องน่าจะเอาไปใช้นี่แหละนะฮะ
แล้วก็น่าจะมีคนหนึ่งในนั้นเขาบาดเจ็บ
อย่างที่คุณบอกเขาเอาไปทาแผลเนอะมันมีหลักฐานอยู่นะฮะ
ส่วนผู้ต้องขังที่เหลือเนี่ยนะฮะน่าจะไปซ่อนตัวอยู่ที่
ป่ามรอยต่อระหว่างอำเภอคำตะกล้าแล้วก็อำเภอบ้านม่วง
หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ค้นหาสักประมาณถึงหนึ่งทุ่มนะฮะ
ต้องยุติการค้นหาไปก่อนเนื่องจากว่าอุปสรรคด้านความมืด
แต่ว่าก็มีการทิ้งชุดเฝ้าระวังในพื้นที่เอาไว้
แล้วก็เริ่มค้นหาต่อในวันนี้
สำหรับรายชื่อผู้ต้องขังที่หลบหนีอยู่อีกสี่คน
ย้ำแบบนี้ถ้าเขาติดต่อไปยังครอบครัว
คือเจ้าหน้าที่คาดว่าถ้าเกิดเขาหนีเขาต้องไปหาครอบครัวใช่ไหม
ไปหาครอบครัวไปหาคนรักอะไรก็ตามทีนี่แหละนะฮะ
ก็อยากจะให้พาเขามอบตัวดีกว่า
คนแรกคือนายอนนท์หลักคำนะฮะ
คนที่สองคือนายสุริยันสุพรรณประเสริฐ
คนที่สามคือนายพัทธพงศ์เกรดคำใสและ
คนที่สี่คือนายวัฒนาชัยพันธ์พักดี
ยังหลบหนีอยู่ยังไงก็มอบตัวดีกว่า
ไม่งั้นมันโดนเพิ่มโทษแน่นอน
อานนท์นี่เห็นบอกว่าเป็นหัวโจกเลยนะ
ญาตินะคะถ้าเขาติดต่อกลับมา
ช่วยเกลี้ยกล่อมหน่อยละกันให้เขากลับไปนะคะ